อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะมีคนร้ายขับรถไปจอดที่บริเวณหน้าบ้านของลูกผู้ใหญ่บ้านที่อ่างทอง
จ่อยิงท้ายทอยสามนัดจนเสียชีวิตคาดว่าเป็นปมเรื่องของยาเสพติดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านที่ตำบลคำหยาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบบ้านหลังดังกล่าวเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า
ตำบลคำหยาดนะครับหน้าบ้านพบกองเลือดแล้วก็รถจักรยานยนต์พลิกคว่ำอยู่
ผู้บาดเจ็บญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทราบชื่อคือนายชานนท์ประเสริฐศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายอำนาจประเสริฐศรีผู้เป็นพ่อแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เมืองต้นยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำแต่ลูกเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลย
แล้วก็ไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นรู้จักกับลูกชายมาก่อนหรือไม่แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคำว่าเฮ้ยพี่แค่นั้น
นะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสามนัดหลังจากนั้นก็วิ่งออกไปดูเห็นลูกชายถูกยิงแล้วนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็ขับรถเก๋งสีบรอนไม่ทราบทะเบียนแล้วก็ไม่ทราบยี่ห้อหลบหนีไป ก่อนหน้านั้นลูกชายออกไปซื้อของพอกลับมาจอดรถที่หน้าบ้านก็ประสบเหตุดังกล่าวทันทีเลยนะครับ
ตำรวจเองก็ได้มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามพยานแวดล้อมให้น้ำหนักไปที่เรื่องของยาเสพติด
จากผู้ตายไม่เคยมีเรื่องติดใจกับใครมาก่อนแต่อาจจะมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดมาบ้าง
โดยจะมีการสืบสวนให้แน่ชัดแล้วก็ไม่ได้ติดตามคนร้ายดำเนินคดีต่อไปครับ